เรื่องนี้เจ้าของร้านโชว์หวย
โพสต์คลิปภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งไปกับลูกด้วย
ทำทีเนี่ยลูกน้อยเล็กอยู่เลย
ไปซื้อของหยิบหลายอย่างแหละ
จ่ายเงินส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งไม่จ่าย
แล้วหลังโพสต์คลิปลงไปได้นะผ่านโซเชียลแค่

เตรียมย่ามมาหยิบนู่นหยิบนี่

คือคุณพี่กระหนกวันกล่อมแก้วเขาโพสต์คลิปล่ะค่ะ
ตอนที่หญิงสาวคนนี้พาลูกเล็กเดินเข้ามา
แล้วเธอก็บอกว่าคลิปนี้อยากจะเอามาเตือนภัย
เธอบอกว่าร้านของเธอนะคะชื่อร้านสมพงษ์เจริญ

ตามคลิปเลยเจ้าของบอกแบบนี้ว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าตรู่ของวันเสาร์
ผู้หญิงที่เห็นในคลิปเนี่ยมากับลูกสาวตัวน้อย

ก็คือเป็นเหมือนเครื่องดื่มชูกำลัง
แบบกล่องราคาสี่ร้อยกว่าบาท
เอาใส่กระเป๋าย่ามที่ใส่มาที่เราเห็นเมื่อกี้นี้
และทำทีเดินเลือกของในร้านอีกประมาณสิบห้านาที

ซื้อเหล้าขาวด้วยขวดหนึ่ง
จ่ายเงินหน้าเคาน์เตอร์คิดเงินแต่ไม่ยอม
เอาไอ้ของที่ใส่ย่ามนั้นออกมาจ่ายตังค์
แล้วเดินออกจากร้านไปหน้าตาเฉยค่ะ
เจ้าของร้านเล่าแบบนี้หูเห็นแบบนี้ไม่ได้ต้องโพสต์คลิป
พอโพสต์ลงเฟซบุ๊กเท่านั้นแหละค่ะสองชั่วโมง
ผู้ก่อเหตุอาจจะเห็นเอาที่ขโมยไปมาคืนด่วนเลย
และยกมือไหว้ขอร้องเธอว่าอย่าดำเนินคดีได้ไหม
ร้านเองอะเขาก็ไม่อยากจะเอาความนะเขาก็เลยได้แต่ว่ากล่าวตักเตือน
ไม่เอาเรื่องเพราะเชื่อว่าหญิงสาวคนนี้น่าจะได้บทเรียนแล้ว
แล้วเขาก็เห็นใจเด็กด้วยนะคะแต่ก็อยากจะเตือนภัยค่ะ
เอาของมาคืน เอาของมาคืนให้ที่ร้าน
แล้วก็แบบยกมือไหว้ถึงสามครั้งเลยค่ะ
แล้วก็บอกว่าจะแบบไม่ทำอีกอะไรอย่างนี้
ที่ทำไปก็ไม่มีไม่มีกิน ไม่มีเงินจะซื้ออะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าก็รักแบนไปเลย
แต่เบื้องต้นทางร้านไม่ได้ติดใจเอาความอะไร
แต่ว่าจะโพสต์ไว้เป็นอุทาหรณ์ให้กับร้านโชว์หวยทั่วไป

มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่กำแพงเพชรค่ะ